อันนี้ผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหเมาป่วนเลยฮะ
ใช่ค่ะเป็นการป่วนสถานีตำรวจนะคะ
คำว่าป่วนของเธอเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
ก่อนที่จะขึ้นโรงพักใส่หน้ากากก่อน
ครับเธอใส่แบบไหนไปดูคลิปค่ะ
สดิดิ ใส่ข้างหน้าดิ ตลกกับเราอะ อ่า บอกแล้วคนไทยเป็นคนตลก ไม่ใช่พี่ ใส่ดีดีดิ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่จมูกนิดอ่าขาดแล้ว
เป็นออทิสติก อ้าว

โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวเป็นลมนะตำรวจก็ห่วงนะ

เอาไปใส่ข้างหลังบ้างเอาแขนใส่แทนหูบ้าง
จนแมสขาดนะคะสองสามอันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจภูทรชัยนาธค่ะ
ลักษณะเธอแบบนี้แหละค่ะปวนแล้วก็วิ่งไปทั่วเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพเมืองชัยนาฏไปควบคุมตัวหญิงรายนี้อายุประมาณสี่สิบปีค่ะ
จากหน้าวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่เมืองชายนาฏ
หลังจากรับแจ้งจากประชาชนว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ในอาการเมา
ผู้จะโวยวายจับต้นชนปลายไม่ได้
แถมไม่ยอมสวมใส่หน้ากากอนามัยระหว่างที่อยู่บนรถสายของตำรวจด้วย
นอกจากนี้นะคะพอถึงสถานีตำรวจปุ๊บ
ปวนไม่หยุดค่ะเอากลัวยางออกมาแกะเล่น
สลับกันไปสลับกันมาปวนตลอดทางค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยค่ะตำรวจให้สวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้าสถานีตำรวจ
ก็ไม่ยอมใส่ใส่ด้านหลังบ้างเอาแขนใส่บ้าง
ทำให้สายมันขาดบ้างได้อันใหม่ไปสองสามอัน
จากนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะคะเธอขอน้ำดื่ม
ตำรวจก็จะยื่นให้เธอบอกไม่เอาให้โยนลงพื้น
แล้วเธอก็ไปตามเก็บหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
ก็วุ่นกันไปกันมาวิ่งรอบรถวิ่งรอบสถานีตำรวจอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
เจ้าหน้าที่เลยออกอุบายว่าแม่โทรมาหาให้พาตัวไปส่ง
ก็เลยยอมขึ้นรถตำรวจไม่ได้เข้าสถานีตำรวจล่ะค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ตรวจรักษาอาการต่อไป
นี่คือความสำเร็จของตำรวจคือไม่ได้พาขึ้นโรงพักแต่พาไปโรงพยาบาลแทนค่ะ